ท้ายน้องหมาเรื่องราวน่ารักของน้องหมา

เพราะว่าเขามีพฤติกรรมที่
ต้องลองคิดดูค่ะว่าถ้าคุณเป็นเจ้าของบ้านจะทำยังไง
ไปดูกันก่อนค่ะ โอ้โห
หนูอารมณ์แปรปรวนหรือเปล่าลูก สองบุค ลิกหรือเปล่า ไบโพล่า
ตอนแรกก็นึกว่าจะมีประโยชน์
นึกว่าเขาส่งจดหมายมารับให้เปล่าเหรอคะ
เปล่าอาจจะเมื่อยหัวเป็นการนวดแผนไทยด้วยตัว
เหมือนอารมณ์เสียสุดสะบัดหัวซะแบบโอ้โห
นะคะสะบัดแรงมากจริง

ชาวร็อก อยากจะใส่ซาวให้น้อง โอ้โห

นี่กระดาษชุดนี้ทำอะไรหนูไว้คะ

นี่คือเจ้าจูเจ้าตูบจอมทำลายนะคะ พันธุ์บอสตันเทเรียชื่อว่าแอบบี้
เจ้าของคลิปเนี่ยเขาเล่าว่ามันชอบมานั่งรอที่หน้าประตูทุกวันค่ะ
เพราะรู้ว่าเดี๋ยวก็จะมีคนมาส่งจดหมาย
หรือบางทีเนี่ยได้ยินเสียงคนเดินเข้ามาใกล้ประตูบ้านก็จะมานั่งเฝ้า

หาของเล่นน่ะ หมั่นเขี้ยวของนางนะคะ
มีกระดาษยื่นเข้ามาเท่านั้นแหละกัดพังจนเละอย่างที่เห็นเลยนะคะ
ชาวเน็ตที่ดูคลิปนี้ก็คอมเมนต์ไปต่างนานา
แซวกันว่าสุนัขตัวนี้เลี้ยงไว้เฝ้าบ้าน

ดูแล้วเนี่ยถ้ามีโจรมากัดโจรแน่นอนปราบได้
แต่ถ้าข้างในซองจดหมายเนี่ยเป็นเช็คเงินสด
เอกสารสำคัญสงสัยเจ้าของจะน้ำตาร่วงแน่ๆ
เจ้าของจะต้องกัดหมาแล้วล่ะค่ะถ้าเป็นแบบนั้น

เงินเดือนเราออกในวันนี้ถ้ามีเงินสดมา ถึงบ้าน จับกัดคอเลย
ล็อกเลยเธอถึงเราจะรักเธอแต่เธอทำแบบนี้ไม่ดี
อาจจะต้องเปลี่ยนวิธีการแบบว่าหย่อนจดหมายใหม่
ไปตู้เถอะค่ะตู้หน้าบ้านนะเดินนิดนึง

เขามีแรงเยอะ อยู่แล้ว พันธุ์อะไรคุณรัชพรเนี่ย
เป็นเป็นสุนัขร่าเริงแข็งแรงค่ะ
เห็นตัวเล็กแบบนี้กล้ามเนื้อขาเขาแข็งแรงมากนะคุณ
แล้วเป็นสุนัขอารมณ์ดีมาก

แล้วนี่ดีเหรอแล้วนี่คืออารมณ์ดีเหรอ?

นอกจากกล้ามเนื้อขากล้ามเนื้อคอและหัวยังแข็งแรงมากอีกด้วย
อารมณ์ดีเป็นแบบนี้อารมณ์เสียจะเป็นยังไง

กลัวประตูบ้านอาจจะพังได้นะ คะ โอ้โฮ เออ